น้องเฟย์คนสวยของเรานะคะ

เฟย์บอกเลยว่าพี่บอยพยายามดูแลทุกอย่าง

ดูแลทั้งครอบครัวเฟย์เลยนะคะ
คืออย่างที่พี่บอยบอกแหละคุณผู้ชม
ต่างฝ่ายต่างแย่งกันจ่ายคือคุณแม่ของน้องเฟย์

เฮียบอยก็ไม่อยากให้คุณแม่จ่ายเหมือนกันนะฮะ

บอกเลยว่างานนี้เพอร์เฟคมาก

เขาก็จะเป็นห่วงเขาก็จะแบบประกบเลยอะไรอย่างนี้

เพราะว่าทำหน้าที่เป็นโค้ชส่วนใหญ่

แต่ว่าคุณแม่เขาก็ไม่ยอมให้พี่บอยดูแลเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการแบบแย่งกันนิดนึง

บางทีมันจะมีจังหวะแบบแอบจ่าย

ค่ะ น่ารักจังเลยอะ
ดูแลดีทั้งบ้านแบบนี้ยิ่งกว่าไฟเขียวงานนี้พี่แจ๊ค